มีผู้ชายคนหนึ่งไปกระทรวงยุติธรรมร้องให้ตรวจสอบตำรวจเพราะทำให้เขาติดคุกฟรีตั้งหกเดือนค่ะ
ผู้ชายคนนี้คือนายพรเทพพุ่มสะอาดหรือในเดี่ยวอายุสี่สิบหกนะคะ
ไปกับทนายความไปที่กระทรวงยุติธรรมบอกว่าเขาเนี่ยถูกจำคุกหกเดือนยี่สิบแปดวัน
ข้อหาแอบอ้างเป็นตำรวจหลอกให้โอนเงินสามแสนบาทเพื่อช่วยเหลือแม่น้องชมพู่
ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่บ้านกกอกมุกดาหารนะคะ ครับ
รวมถึงเรื่องของการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
สองกันยายนปีหกสี่ อัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องนะคะ
มีคำวินิจฉัยว่าพิจารณาแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามภาพถ่ายที่นำส่งพนักงานสอบสวน
ไม่ปรากฏข้อความหรือพยานหลักฐานใดที่แสดงว่าไปแอบอ้างอะค่ะ
สั่งไม่ฟ้องค่ะ นายพรเทพยืนยันว่าถูกใส่ร้ายจากคนแค่ไม่กี่คน
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจที่สอนอสุทธิศาลแล้วด้วย
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสี่ แต่ถูกตำรวจจับเฉยเลย
ฝากขังยี่สิบสองมิถุนายนหกสี่ เช้าหกสิงหาคมหกสี่
ถูกปล่อยตัวออกมาไปสอนอสุทธิศาล จะไปเอารถตู้ที่จอดไว้
ช่วงบ่ายวันเดียวกันเอ้าเจ้าหน้าที่เรือนจำมาจับตัวอีก
บอกปล่อยตัวผิดคน
ล่าสุด ยี่สิบเก้า มกราคมถึงได้รับอิสรภาพ โอ้โห
ทำไมเราไม่ได้กระทำผิดเราโดนใส่ร้ายจากคนไม่กี่คนเงี้ย กับผู้สูญเสียอะไรเขาเนี่ยครับ ผม สูญ สูญเสียรายได้ มันก็เลยแบบทำให้เราทุกอย่างมันจบเลยผมให้อภัยนะครับแต่ผมขอดำเนินการตามกฎหมายที่คุณใส่ร้ายผมครับผม นี่ค่ะคือทนายความบอกว่าก็มาร้องต่อกระทรวงยุติธรรมให้ดำเนินการมาจะมีการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกระบวนการยุติธรรมก็คือจะได้รับเงินเยียวยา แล้วจะเอาผิดตำรวจที่สครับ